เจ้าของร้านเสื้อผ้าบอกว่าเอ๊ะ
เราไปขัดขาเรื่องธุรกิจกับใครไหมน้อง
เราไปจอดรถขวางใครไว้เนาะ
หรือวัยรุ่นคึกขนองก็เลยมาทำกับเรา
ทำอะไรบ้างล่ะปลาหินใส่กระจกร้าน
แล้วเอาเหล็กแหลมมาทิ้มกระโปรงหน้ารถของเธอ
มีภาพวงจรปิดให้เห็นด้วยนะครับ

กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะฮะ
นี่ดึกดื่นเกือบจะเช้ามืดอยู่แล้วนะครับ
ใครมาแทงใครมาปลา

คุณผู้ชมฉันไปทำอะไรให้เธอ
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะฮะ
ถนนแสงชูโตที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ

วันแรก สิบแปด กรกฎาคมปี หกสาม คุณ
คนร้ายขับรถมาจอดข้างร้านเนี่ย
ใส่เสื้อแขนยาวมีฮูตสวมหัวแต่งกายมิดชิด
หยิบแท่งเหล็กมาแทงกระโปรงหน้ารถกระบะที่จอดอยู่ข้างร้าน

ค่ะนี่ เออทะลุตรงตะแกงเป่าลมออกเนี่ยฮะ
ลุไปถึงหม้อน้ำพังเสียหาย

พอมาถึงปีหกหกเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นยี่สิบเก้าเมษา

แต่งกายคล้ายพนักงานเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น

ถือก้อนหินมาเดินวนเวียนอยู่หน้าร้าน
หลังจากนั้นนี่ครับหยิบหินออกมา
ปลาใส่กระจกหน้าร้านแตกเสียหาย

เจ้าของร้านตั้งรางวัลนำจับ

ค่ะอย่างนี้ฉันยังไม่ทราบเบาะแสเลยค่ะคุณบุ๊

คุณผู้ชมเห็นแล้วมีเบาะแสก็โทรเข้าไปนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยชื่อคุณสวรรคฮะ
เปิดเผยแบบนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้นกับร้านฉันกันแน่
คาดไว้ สาม สาเหตุหนึ่ง ขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือไม่
ฉันไปขัดขาใครหรือเปล่า
ฉันไปจอดรถกีดขวางใครหรือเปล่า
วัยรุ่นคึกขนองหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจจับตัวได้โดยเร็วนะครับ
เพราะว่าที่ร้านส่วนใหญ่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงไง

ทุกคนก็กลัวไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน
ไม่รู้ว่าคนนี้มันจะบุกมาเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ ปัญหาถ้าสันนิษฐานเหรอ
ผมว่าน่าจะขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจอะไรอย่างนี้
หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบจอดรถกีดขวางทางจราจรหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ทุกคนเกิดความวาดกลัวทำงานกันไม่ค่อยได้
เราก็เลยแบบ support ทุกคนด้วยกันว่าอยากจับคนร้ายมาให้ได้ไว
ฝากให้ประชาชนแจ้งเบาะแสกันหน่อย หรือคนร้ายฟังข่าวของเราอยู่นะ เจ้าของร้านฝากบอกแบบนี้บอกว่า
มีอะไรไม่พอใจกันนะมาคุยกันดีก็ได้
ยินดีรับฟังส่วนตัวไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ

อยากให้เรื่องนี้จบจะได้ไม่ต้องอยู่ด้วยกันอย่างหวาดระแวง

ไม่อยากมีปัญหาจริงเธออยากทำธุรกิจของเธอ

ส่งเป็นจดหมายน้อยมาบอกเธอก็ยังดี นะฮะฝากหน่อยนะครับ